ยังมีอีกหนึ่งอาชีพเกษตรกรรมที่อยากจะแนะนำก็คือการปลูกพริกไทยดำขาย
เขาบอกว่าลงทุนน้อยกำไรเยอะคืนทุนได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย

พากันไปที่นี่นะครับที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
นี่เลยเกษตรกรที่นี่เขาหันมาปลูกพริกไทยดำขายกัน
พริกไทยเขาว่าเป็นราชาแห่งเครื่องเทศเลยทีเดียวนะครับ
ก็ไปถามคนนี้ครับนายชุติมันเกษตรกรในพื้นที่ก็เล่าว่า
ก่อนหน้านี้นะปลูกแตงโมแตงโมแตงโมแตงโมลูกโต
ประมาณนั้นแหละน้องจินตลาใบตอง
นี่แหละครับเขาปลูกแตงโมบนเนื้อที่กว่าเจ็ดสิบไร่
แต่ว่าประสบปัญหาสภาพอากาศที่ร้อน

ตัดสินใจมาศึกษาการทำเกษตรแนวใหม่
ที่ใช้เนื้อที่น้อยลงทุนก็น้อย

ก็ทดลองนะครับปลูกพริกไทยดำพันธุ์
มาเลซาวักและพริกไทยดำพันซีลอน
ทั้งแบบขายเมล็ดแล้วก็ขายต้นพันธุ์นะครับ
เล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันพริกไทยที่ขึ้นชื่อ
ก็คือนำมาปลูกสองสายพันธุ์นี้
เป็นพริกไทยที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาเครื่องเทศ
เป็นที่ต้องการของตลาดเยอะราคาสูง

และยังสามารถส่งออกขายได้อีกด้วยนะครับ
นี่วิธีการนะครับก็คือการปลูกต้นพริกไทยเนี่ย
เขาแบบทำแบบเสียบยอดได้ด้วย
เพื่อเป็นการขายต้นพันธุ์แบบพุ่ม
หรือว่าบางคนจะไปปลูกเป็นไม้ประดับ

แล้วก็พอทำแบบนี้ป๊าบเนี่ยปลูกพริกไทยดำ
ก็ปรากฏว่าชีวิตดีขึ้นทันตาเห็นเลยคุณผู้ชมครับ

มันประหยัดในการให้น้ำ

แล้วก็สามารถปลูกกันได้นะครับ

อำเภอจันทบุรีตราดระยอง
จังหวัดสามเนี่ยสามอย่างสามจังหวัดเนี่ยที่ผมบอกปลูกกันเยอะครับ
แล้วพอมาขายขายได้ราคายังไงบ้าง

ใช่ครับถึงสองร้อยห้าสิบบาทก็มีเหมือนกันอยู่ที่คุณภาพแล้วก็ลักษณะของต้น
แต่ถ้าหากขายเป็นเมล็ดแบบนี้ก็ขายได้ราคาดีเหมือนกัน
เพราะว่าตลาดเขาเป็นที่ต้องการอยู่แล้วนะครับ

บอกเลยว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาส

นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำนะครับ

เขาเอาไปเลื้อยตกแต่งตามรีสอร์ท
ให้รีสอร์ทมันเขียวอะคุณนึกออกไหมมันสวยมากมันแบบเป็นไอเดียที่เก๋มากเลย

เราให้ข้อมูลแนวทางในการเสริมสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเขาด้วยนะคะ

ใครสนใจอยากจะปลูกพริกไทยก็ลองหาข้อมูลกันต่อยอดกันไปได้เช่นเดียวกันนะคะ

เพราะว่าพริกไทยนำมาทำอาหารได้อย่างคุณชนะบอก
คือเขาเป็นแบบราชาของสมุนไพรเลยอะไรประมาณนี้